มาเที่ยวหาดบางแสนค่ะหาดบางแสนเช้าวันจันทร์โอ้โหหาดทรายสวย
ไม่มีเตียงผ้าใบด้วยนะคุณผู้ชมค่ะแต่ก็ต้องระวังค่ะ
เพราะว่าวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยภาคตะวันออกฝนจะตกเลยนะคะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศ
ให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนจะออกไปทำงานกันแล้วค่ะขอเตือนภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างเลยค่ะว่าวันนี้พรุ่งนี้ไปตลอดจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะมีฝนตกหนักบริเวณดังกล่าวโดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีและตราดมีโอกาส
เกิดฝนตกหนักเลยนะคะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ตรวจสอบข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
เราจะเห็นชัดเจนเลยนะคะว่าบริเวณประเทศไทยทั้งตอนกลางตอนล่าง
มีเมฆปกคลุมหนาทึบจนถึงขนาดว่าแสดงผลออกมาเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การฝนต่าง
เอาไว้ได้เลยมาดูปัจจัยการเกิดฝนจากแผนที่อากาศนะคะ
เราจะเห็นว่าสัญลักษณ์รูปตัวแอลคือหย่อมความกดอากาศต่ำ
ก็คือหย่อมร้อนปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกและอีสานตอนล่าง
จุดนี้โดนเต็มเต็มแล้วยังมีห่อมร้อนอีกหย่อมหนึ่ง
อยู่บริเวณตอนบนของประเทศไทยพาดผ่านด้วยร่องฝนค่ะ
ทำให้ทั้งตอนบนภาคเหนือนะคะภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสาน
ภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครเนี่ยฝนตกหนักเลย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสิ่งหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวัง
สำหรับคนที่จะเดินทางก็คือเรื่องของการขับขี่ให้ปลอดภัย
เนื่องจากว่าจะมีฝนตกลงมาและอีกหนึ่งปัจจัยคือลมนะคะ
มมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมประจำฤดูก็ยังคงพัดมาปกคลุมภาคใต้ด้วย
ทำให้ทั้งประเทศฝนตกหนักชุ่มฉ่ำเลยนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูในช่วงเวลาที่จะมีโอกาสเกิดฝนนะคะ
ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยพื้นที่ภาคตะวันออกจันทบุรีและตราดเห็นไหมคะ
จะมีกลุ่มฝนปกคลุมหนาทึบเลยนะคะ
บริเวณนี้ค่ะสีชมพูสีม่วงนี่คือตกหนักเลย
จะมากขึ้นก็คือช่วงบ่ายเป็นต้นไปแล้วนะคะ
สี่โมงเย็นเนี่ยค่ะกลุ่มฝนกลุ่มเมฆเนี่ย
คล้อยขึ้นไปทางทิศตะวันตก
ลักษณะแบบนี้เตรียมรับมือได้ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปเลยค่ะ
ก็ต้องเฝ้าระมัดระวังกันด้วยสำหรับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยว
ส่วนใครจะไปภาคใต้นะคะระยะนี้คลื่นสูงทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
จะสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรเลย
คาดการณ์การพยากรอากาศประจำวันที่ยี่สิบแปดกันยายนค่ะ
ภาคเหนือและภาคอีสานนั้นจะมีฝนฟ้าขนองมีเมฆเป็นส่วนมาก

หนักภาคอีสานตอนล่างมีโอกาสเกิดฝนตกหนักค่ะ

มีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่เช่นกัน

ฝนตกหนักหน่อยร้อยละแปดสิบของพื้นที่

กับฝั่งอันดามันก็มีฝนตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่โดยมาก
แล้วก็เป็นทางภาคใต้ตอนล่าง
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่

โดยเฉพาะช่วงบ่ายค่ำนะคะระมัดระวังเรื่องการเดินทาง
แล้วก็วางแผนการจราจรกันด้วยนะคะ
แต่ว่าถ้าใครอยากจะไปเที่ยวบางแสน
จะบอกเลยว่าวันจันทร์นี้นะคะพื้นที่ชายหาดจะโล่งเตียน

แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพมหานคร

แล้วก็ที่สำคัญนะคะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม

อุ้ยโลมากับวานมาพอดีดิฉันไปดูปลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ก็ใจมันรู้ คลื่นลมจะ คอย อืมเพลงก็เพราะคนก็สวยนะคุณชิสาเนี่ย ใส่กับทะเลใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะตอนนี้ให้เปรียบเทียบแล้วกันว่าคุณชิสากับบางแสนอันไหนสวยกว่ากัน สวย